หน้าตาดีเรียนเก่งพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเก่งมากนะคะ

นี่คือปัญหา ใช่ค่ะเนี่ยน้องคนนี้นะคะชื่อน้องพลอยนะคะ
อายุสิบเจ็ดปีเป็นเด็กระนองค่ะ
การที่เธอไม่ได้สัญชาติไทยทำให้เธอพลาดโอกาสเป็นตัวแทนประเทศไทย
ไปร่วมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เรื่องนี้นางสาวยนฤลีปิยทัศน์หรือว่าน้องพลอยนี่แหละ
บอกว่าที่ผ่านมาได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่
ที่ให้การสนับสนุนตั้งแต่ระดับประถมศึกษามาจนถึงมัธยมศึกษาเลย
แข่งพูดสุนทรพจน์ในภาคภาษาอังกฤษตั้งแต่ป .หนึ่ง เนี่ยคุณ
วันหนึ่งโอกาสดีมาแบบไม่คาดคิด
ถูกเชิญให้ไปเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ
ที่สหรัฐอเมริกาเป็นโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์
คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม
ผลงานที่เธอจะไปพูดเพื่อที่จะแข่งขันก็คือ
เครื่องคัดแยกขวดอัตโนมัติ
น้องพลอยเนี่ยทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
โดยเฉพาะโครงการนี้ที่ถูกคัดเลือกให้ไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา
ก็คือเริ่มแรกแข่งในระดับภาคก่อน
โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนจังหวัดพังงา
เข้ารอบไปแข่งขันระดับประเทศ
และได้โอกาสไปแข่งขันต่อระดับโลก
คือถ้าได้ไปเนี่ยนะน้องจะแข่งขันวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเป็น
เป็นโครงการเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม
ซึ่งโครงการที่น้องจะไปพูดเนี่ยเครื่องคัดแยกขวดอัตโนมัติ

แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่เกี่ยวกับน้องพลอย
คือน้องพลอยออกนอกประเทศไม่ได้
เป็นปัญหาใหญ่เลยใช่เป็นบุคคลไร้สัญชาติอยู่ตอนนี้นะคะ
ทางสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน

คือ ทางเลือกแรกให้น้องพลอยพิสูจน์สัญชาติไทย

เพื่อให้ทีมยังคงไปแข่งขันต่อในสหรัฐอเมริกาได้
ก็คือเขาไปไม่ได้ไปคนเดียว

ถ้าตัดน้องพลอยออกเอาคนใหม่เข้ามา

น้องพลอยทำอย่างไรก็เลยไปยื่นขอเอกสารเดินทางของคนต่างด้าว
และขอสัญชาติไทยตามกฎข้อที่สี่
ในเรื่องของทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศ

เอกสารเดินทางของคนต่างด้าวที่น้องพลอยเขียนไปส่งเนี่ย

แต่จะส่งให้กระทรวงกลาโหม
เพื่อให้ผู้มีอำนาจตัดสินต่อไปเป็นเรื่องเฉพาะกิจ

ทำให้เอกสารมันล่าช้า
คือทำให้อยู่แหละแต่มันล่าช้าไงคะ
ซึ่งเอกสารการแข่งขันของทั้งทีม
จะต้องส่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ดำเนินการไม่ทันสรุปแล้วเนี่ยนะคะ
น้องพลอยก็เลยถูกตัดสิทธิ์การแข่งขันไป
ทำให้มีชาวเน็ตค่ะพากันเสียดาย

แล้วก็เป็นประสบการณ์ของน้องด้วยนะคะ
โดยงานเกี่ยวกับการศึกษาทำยังไงบ้างก่อนหน้านี้

ที่การคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพกพ
ขออภัยค่ะเปิดเผยว่าเบื้องต้นประสานไปที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือว่าสพแต่สพไม่ได้มีอำนาจโดยตรงเรื่องการให้สัญชาติ
การช่วยเหลือเพื่อให้ได้วีซ่าหรือการเดินทางออกนอกประเทศต่าง
ก็เลยมอบหมายให้สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา
เข้ามาช่วยเหลือดูแลพร้อมให้ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน
เพื่อติดต่อกับกระทรวงมหาดไทยที่มีอำนาจโดยตรง
เรื่องนี้เขามองว่าชาวเน็ตมองว่า
ไม่ใช่เพียงเป็นเพียงการให้โอกาสของนักเรียนนะคะ
แต่เป็นโอกาสของประเทศไทยเลย

ที่จะมีโอกาสส่งเด็กเก่งออกไปสู่เวทีโลกต่อไป
นี่เป็นช่วงที่น้องไปดำเนินการนะดูสิ
น้องร้องไห้ใหญ่เลยนี่เป็นคุณครูนะคะ

ก็เสียดายแทนนะ ใช่ค่ะ